ชาวบ้านนับพันคนนุ่งขาวห่มขาวนำเครื่องเส้นไหว้
พร้อมกับช้างสิบหกเชือก
แบ็คโฮร่วมทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียน
ที่บริเวณลำห้วยประแดงพรายไปไว้ที่วัดท่าลาศนะครับ

หลังจากมีคนขับรถแบ็คโฮลฝันว่าถูกมนุษย์แปดศอก
นอนทับร่างจนตัวเขียวช้ำ

แล้วก็บอกว่าจุดที่พบต้นตะเคียนสามต้น
และเศษกระเบื้องโบราณนี้เป็นจุดศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็มีคนเห็นเลขบนกระเบื้องด้วยบนแผ่นกระเบื้องด้วย
นำไปเสี่ยงโชคถูกกันยกหมู่บ้านเลยฮะ

งวดที่แล้วที่ที่ออกมาสองตัวห้าแปด
งวดที่แล้วนะอันนี้หมายถึงงวดที่แล้วก็ถูกกันไปนะครับ

โดยพิธีนี้นะครับก็เป็นพิธีที่จัดขบวนแห่ต้นตะเคียนไปวัดพอเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านก็นี่แหละครับปะแป้งต้นตะเคียนจนขาวเลย

หวังได้โชคได้ลาบเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้พาไปดูที่พัทธลุงกับนครนายกหน่อย

ที่พัทธลุงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นงูสิงดง
นี่กู้ภัยเขาเอาอุปกรณ์มามาจับงูค่ะ
อยู่ที่ตำบลชมวงอำเภอควนขนุน
ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยมาดูหน่อย
งูตัวใหญ่เลยเลื้อยป้วนเปี้ยนอยู่

บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดหมู่หกค่ะ
ทีนี้กู้ภัยเข้าไปถึงก็ใช้เวลาสิบห้านาที

งูนี้มองแรกคิดว่างูจงอางแต่ไม่ใช่
เป็นงูสิงดงมันไม่มีพิษ
วัดได้ยาวสองเมตรกับอีกสิบเซนนะคะ
พอจับได้ปุ๊บชาวบ้านเขาก็ไปลูบคลำที่ตัวงู
แล้วช่วงที่เอางูจะใส่กระสอบเนี่ยนะ
งูมันขดตัวคุณผู้ชม ครับ

พอดูข้างในนั้นปรากฏว่ามันขดออกมาเป็นเลข
เลขอะไรอะ งูขดตัวก็ตีได้ เลขแปด ใช่
ชาวบ้านเขาไม่รอช้าค่ะเขาบอกงวดนี้แปดมา
อันนี้ชาวบ้านเขาพูดนะบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
ครับไปดูที่นครนายยกกันบ้าง
อันนี้บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่ทับหนึ่งครับคุณ

ข้าราชการครูวัยเจ็ดสิบปีนะครับ

เลื้อยเข้ามาที่กรงไก่แจ้
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจองูเหลือมนอนพุงกลางเลยครับ

ส่วนอีกตัวไก่อีกตัวนะถูกรัดจนตัวแข็ง
อยู่ที่ปลายหางของเจ้างูนั่นแหละครับ

เจ้าหน้าที่ก็เอาบ่วงคล้องคอค่อยดึงออกมา

โดยขณะที่ลากตัวออกมาหางของมันยังหวงไก่แจ้อยู่

เออรัดไก่แจ้เอาไว้แน่นเลยนะครับ
เจ้าของไก่ก็ต้องใช้ไม้ช่วยเขียออก

แล้วเจ้าหน้าที่ก็จับใส่กระสอบปุ๋ย
นำไปปล่อยคืนธรรมชาติต่อไปนะครับ
งูตัวนี้ยังยาวไม่มากก็คือยาวสองเมตร

ตัวแรกอยู่ในท้องอีกตัวถูกรัดตาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ทับ
ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ